วันนี้เนี่ยเข้าสู่วันที่ ยี่สิบสอง แล้วนะคะ กับการตามล่าเสียแป้งนาโนด
แต่ถ้าเกิดพูดถึงปฏิบัติการปิดป่าล่าเสียแป้งเนี่ยห้าวันแล้วครับ

ใช่ไม่รู้ด้วยไม่รู้ด้วยว่าอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์หรือว่าหนีไปแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตรงเทือกเขาบรรทัศน์เจ้าหน้าที่เขาระดมกำลังเพิ่มเติมนะ
แล้วล่าสุดเจ้าหน้าที่ที่เขาไปตามล่าหาเสียแป้งเนี่ยโดนต่อยด้วยค่ะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดเรื่องราวอะไรทะเลาะกันเหรอ
หรือว่าเจอลูกน้องเสียแป้งเหรอหรือยังไง
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมให้ดูภาพนี้ก่อน
เรื่องของการปฏิบัติการตามล่าเสียแป้งชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด
ตำรวจภูทรพัทธลุงเนี่ยโอ้ยเขาเคยทลายเครือข่ายยาเสพติดของเสียแป้ง
ก็มาร่วมปฏิบัติการไล่ล่าครั้งนี้ด้วย มีอาวุธครบมือละค่ะ
แล้วก็เดินเท้าลาดตระเวนไปยังบ้านตระจะไปสมทบกับเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานที่อยู่ในป่าที่เทือกเขาบรรทัดเนี่ยนะคะ
เพราะว่าต้องเร่งตามตัวเสียแป้ง จุดที่เจ้าหน้าที่เขาต้องวางกำลังพิเศษเลยคือด้านล่างริม เทือกเขาบรรทัด อืม อืม
โดยเฉพาะพื้นที่รอยต่ออำเภอตะโหมดอำเภอป่าบอนจุดนั้นน่ะมันมีลำธารไหลผ่าน
แล้วบอกว่าไงนะเวลาคนที่หลงป่านะพี่เบิร์ตคือเขาจะไปอยู่จุดที่ใกล้แหล่งน้ำ
ไม่ว่าคนดีหรือคนร้ายก็ต้องไปอยู่แถวแหล่งน้ำ
อย่างน้อยก็จะได้มีน้ำกินประทังชีวิตไง
ทีนี้ก็เลยคิดว่าเสียแป้งเนี่ยก็น่าจะมาหาอะไรกินมาหาอาหารตามริมลำธารแถวนี้นี่แหละค่ะ

ส่งกำลังตำรวจตระเวนชายแดนจากค่ายนเรศวรมาอีก สามสิบ กว่านายที่อยู่บนฮอเนี่ยนะคะ
ก็ขึ้นฮอสมทบกำลังบนเทือกเขาบรรทัศน์ที่อำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุง
จุดตรงนี้เป็นจุดที่ปะทะกับเสียแป้งไปเมื่อห้าวันก่อน
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่ตชดชุดล่าสุดเนี่ยขึ้นไปปฏิบัติการ
แป๊บเดียวปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์
กับตำรวจสิบตำรวจโทสารวุฒิโพธิยา
ตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยโดนต่อย
เปรย์มาแล้ว เออใครต่อย

ใช่เขี้ยวขอรังต่อรังแตนเนี่ยนะคะ
ก็โดนต่อยจนได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย

แล้วดูสิเอาขึ้นบ่ามาแบบนี้เลย
ไม่ได้นอนเปรย์บอร์ดมาแล้วนะคะ

ลำเลียงมาศูนย์ปฏิบัติการที่อยู่พื้นราบ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ภาคพื้นจะเข้ามาแบกตัว

การนำตัวมาก็ลำบากนะ

มาที่ศูนย์ปฏิบัติการตรงพื้นราบตรงนี้
แล้วไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลตะโหมด
จังหวัดพัทธลุงค่ะเป็นยังไงบ้างอะ

มีอาการบวมหรือแพ้ไหมพิษต่อน่ะ
ไม่มีนะคะตอนนี้ปลอดภัยแล้ว

ในการดูแลของหมออย่างใกล้ชิดนะคะ

ไล่ล่าแป้งนาโนตก็ยังเป็นไปอย่างเข้มข้น

ตอนนี้เขาต้องเสริมกำลังกันเข้าไปเสริมกำลังกันเข้าไป
ไปดูตอนที่ตำรวจชุดสืบสวนกองกำกับการ๓

ดูซิว่าทุลักทุเลขนาดไหนฮะ

มืดตึ๊บเลยแล้วก็ไปถึง
จุดรวมพลครับแล้วก็ตรวจสอบอาวุธ

ที่เชื่อว่าแป้งนาโนตน่าจะใช้ครับ

ป่าทึบเลยมีลำทานกั้นอยู่ด้วย
แล้วทางเดินก็ลาดชันไปแบบนี้ครับ

เป็นระยะทางกว่าสิบเจ็ดกิโลเมตร

แล้วแกะรอยกันอยู่หน่อยฮะ เส้นทางก็ประมาณนี้

จุดจอดรถมอเตอร์ไซค์

ก็มาเรื่อยๆฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะยากลำบากจริง

นี่แหละฮะเจ้าหน้าที่เขาก็นอกจากเดินเท้าไปแล้วเมื่อสักค
ที่ใช้มอเตอร์ไซค์ขี่ไปในเส้นทางวิบากแบบนี้แล้วแฉะเฉอะแบบนี้
ตำรวจสืบสวนภาคเก้าครับมีการตั้งฐานปฏิบัติการเป็นขนำบนเขาด้วยนะ
ก็เป็นจุดพักพักคอยครับแบบนี้ไว้สับเปลี่ยนกำลัง
แล้วก็รอกำลังมาสนับสนุนใช้เป็นที่พักค้างแรม
แล้วก็วางแผนปฏิบัติการมาจนถึงตอนนี้
ด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง
ซึ่งก็ท่านไปตามด้วยนะนี่ขึ้นห่อไปไปตามปฏิบัติการจับกุมแป้งนาโนด
ท่านเผยว่าประชาชนสามารถจะแจ้งเบาะแสผู้ต้องหารายนี้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หากแจ้งบ่อแสไปจนนำไปสู่การจับกลุ่มนี่แหละฮะ
รางวัลนำจับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งล้านบาทครับ
ขณะเดียวกันตัวผู้ต้องหาก็คือแป้งนาโนดเนี่ยมีอาวุธด้วย
ก็เลยมีการสั่งสนที่กำลังสนับสนุนแล้วก็ใช้เจ้าหน้าที่ราชธรรมเข้ามา
มีกลุ่มพรานป่าพรานป่าชำนาญพื้นที่
ร่วมกันติดอาวุธสนับสนุนทีมไล่ล่าบนเทือกเขาบรรทัดด้วยนะครับตอนนี้
โอเค นี่เดียวฮะ